นี้ผลกระทบของโควิดมันขยายเป็นวงกว้าง
กระทบไปทุกหย่อมย่านะคะ
ทีนี้หลายคนตกงานกลายเป็นคนเร่ร่อน
ไม่มีที่พักที่อยู่อาศัย
สวนลุมพินีไปพูดคุยกับคนไร้บ้าน
เร่ร่อนเหล่านี้บอกว่ามีการจัดเตรียมที่ไว้ให้
ที่ด้วยกันในกรุงเทพมหานคร
หนึ่งในนั้นคือที่อ่อนนุษย์กลายเป็นประเด็นเลยค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒน์นำคนไปที่อ่อนนุษย์
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เข้าใจผิดคิดว่า
เจ้าหน้าที่ไปเอาคนที่ติดเชื้อโควิดเข้ามาอยู่ในชุมชน

อยากให้ไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ดูพี่เชิญดูนี่เขาจะเอาคนมากักตัวในชุมชนมากักได้ไงพี่เชิญดูเลยค่ะนักข่าวเชิญดูเลยนะคะนี่เชิญดูค่ะแหล่งชุมชนเราจะเอาคนมากักตัวในชุมชนไม่ดูก่อนค่ะประชาชนไม่ยอม ถ่ายพี่อยากถ่ายถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยถ่ายเลยประชาชนไม่ยอมถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยคุณอนุญาตเข้ามาได้ไง แต่ตอนนี้ให้พวกเรากระจายตัวกันออกนิ่งๆห่างๆกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เราต้องเข้าใจนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงเคอร์ฟิวอยู่

เราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาไปก่อนนะครับ

ทั้งเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒน์เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
แล้วถามว่าสาเหตุของการลุกฮือประท้วงแบบนี้เพราะอะไร
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกไปเพราะการสื่อสาร

ว่าเอาเขาไปทำอะไรณจุดนี้

ซอยสุขาพิบาลสองซอยสิบห้าแขวงและเขตประเวทกรุงเทพ
นะคะก็เลยรวมตัวเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่
พาบุคคลต้องสงสัยเหล่านี้กลับออกไปจากชุมชน
เนื่องจากเกรงว่าชาวบ้านเกรงว่าคนที่พาเข้ามาเนี่ย

แล้วพาเข้ามากักตัวที่นี่รักษาตัวที่นี่

ต้องช่วยลงพื้นที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์
ทีนี้เราไปถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ก่อนถึงวันกำหนดเคอร์ฟิลล์ช่วงสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา
มีคนในชุมชนพบเห็นคนขับรถกระบะ
คือลักษณะหลังกระบะเนี่ยติดลูกกรงด้วย
คลุมผ้าใบเข้ามาส่งคนที่บ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์
ซึ่งจุดนี้เป็นศูนย์กลางที่อาศัยของชุมชน

พอไปถามกลุ่มคนที่นำมาก็บอกเพียงว่า

ซึ่งได้รับอนุญาตจากทางสำนักงานเขตแล้วให้พามาส่ง
เลยไปถามประธานชุมชน
ประธานชุมชนบอกว่าไม่ได้รับการประสานมาเลย
นั่นไงก็เลยทำให้ชาวบ้านเกิดข้อสงสัย
เกิดข้อกังขาว่าเอาไงกันแน่เอาให้ชัวร์
เนื่องจากว่าเกรงว่าคนที่เอาเข้ามาจะติดโควิดสิบเก้า
พอปากมันบอกต่อกัน
ทุกคนก็แตกฮือกันแบบนี้ค่ะ
ต่อมานะคะนายวุฒิชัยบุญสิทธิ์เป็นผอเขตประเวทก็เข้ามาชี้แจงนะคะ
ประชาชนก็ยังคงโวยวายเสื้อชมพูค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าทุกคนที่นำมาที่นี่ทั้งหมดไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง
หรือติดโรคโควิดสิบเก้าแต่อย่างใด
พาตัวคนเร่ร่อนไร้ที่พึ่งมาหาที่พักพิงเท่านั้น
หากชาวบ้านไม่พอใจหรือไม่สบายใจหวาดกลัว
ก็จะพาบุคคลเหล่านี้ออกไปหาที่พักพิงที่อื่นต่อไป
ชาวบ้านพอได้รับคำยืนยันแบบนี้ก็พากันสลายตัวก็คือเข้าใจค่ะ
นี่ไงถึงบอกว่าปัญหาอยู่ที่การสื่อสาร
ถ้าเกิดว่าไม่ชัดเจนก็จะกลายเป็นภาพแบบนี้
เชื่อว่ายังมีอีกหลายจุดนะคะ ทีนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกไปค่ะมันมาจากโครงการของรัฐบาล
เราไม่ทิ้งกันของกระทรวงพัฒน์สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
บางคนตกงานไงกลายเป็นคนเร่ร่อนไร้ญาติไร้ที่พึ่ง
ทางกระทรวงพัฒน์ก็เลยเนี่ยมีสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ
มีการจัดสถานที่ ฟรีสถานที่พักฟรีอาหารสามมื้อฟรี ไวไฟ
คบกับพี่ฟรีไวไฟจัดให้แบบนี้คนก็มาอยู่กันคุณผู้ชม
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบที่เกิดขึ้น
เอาล่ะ หลังจากนั้น เมื่อวานนี้ คุณจุติไกรเลิกค่ะ
ในฐานะเจ้ากระทรวงลงพื้นที่ไปที่สวนลุมพินีสถานีรถไฟหัวลำโพง
จุดนี้คนเร่ร่อนอยู่เยอะลงไปพูดคุยทำความเข้าใจกับคนเร่ร่อน
ไร้บ้านคนที่ตกงานบอกว่าให้กลุ่มคนดังกล่าวมาอยู่
ความดูแลของเจ้าหน้าที่ทางพมจัดเตรียมไว้ให้สี่แห่ง
รองรับได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย คน คือบ้านมิตรไมตรีอ่อนนุช
บ้านสร้างโอกาสปฐุมธานีทั้งหมดค่ะสามารถมาอยู่ได้
แต่คุณจุติลงพื้นที่แบบนี้แล้วนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดีมากถึงมากที่สุด
ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในยามที่โรคโควิดระบาดแบบนี้
แต่ท่านอย่าลืมนะคะทำงานเนี่ยก็คือต้องครบวงจร
ต้องประสานทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วย
ฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาแบบนี้นะคะ
และสถานที่ที่มาอยู่รวมตัวกันเยอะแบบนี้
อย่าลืมนะคะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ยังคงต้องทำในทุกที่แต่ว่าเบอร์โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ใช่ไหมคะ